ต้องบอกว่าเธอเนี่ยฮอตมากจริงนะคะคือเป็นนักร้องก็สวยปังมาก
เหมือนลูกครึ่งเลยอะจริงนะคะล่าสุดนะคะยกครัวมาไว้บนห้าง
เปิดบูธเสิร์ฟความแซ่บกันในห้องแอร์ฉ่ำๆไปเลยค่ะเล่าให้ฟังก่อน
ก่อนมาประกวดจนได้เป็นนักร้องดังนะคะ
มีเพลงฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็นคนตอบป่ออยู่เพลงนี้โอ้โหห้าสิบล้านเลยนะจริงนะคะ
สั่งน้ำตาไม่ได้รวมไปถึงเพลงอื่นมากมายค่ะ
เอิ้นขวัญเป็นสาวบ้านนาที่คุกคลีอยู่กับธรรมชาติแท้
เรียกว่ากบเขียดปลาไหล่เธอจับแล้วเอามากงมากิน

โดยเฉพาะตำบักหุงค่ะคือสุดยอดเมนูที่เธอชื่นชอบมากนะคะ

โดยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าหนึ่งในฝันนะคะของเอิ้นขวัญก็คือ
การได้มาเปิดร้านส้มตำในห้างค่ะ
แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจเนี่ยเนาะก็ต้องปิดไปค่ะ
เอิ้นขวัญตำแซ่บค่ะมาลองซ้อมเป็นแม่ค้าดูนะคุณผู้ชม

ส่วนงานเพลงค่ะก็ยังพอมีอยู่นะคะซ้อมร้องอยู่ทุกวันค่ะ

โชว์ลูกคอให้แฟนได้ฟังกันนะคะ

ยังไม่มีโควิดงานเธอเยอะมากจริงนะคะ

เดินทางกลับวงกลับบ้านปลอดภัยด้วยนะคะ

เชิญชวนให้มากินส้มตำร้านเธอด้วยนะ
ก็จะเป็นร้องเพลงให้แฟนได้ฟังกัน

ไม่ได้เปิดค่ะแต่อยากนะ

เคยเคยเปิดร้านกับคุณแม่ที่สว่างแดนดินที่สกลนะคะ
แม่ก็ทำสักส่วนมากนั่นแหละหนูก็ไปช่วยบ้าง
แต่ทีนี้พอแม่ไม่มีคนช่วยเริ่มเหนื่อยเขาก็เลยหยุดไป
หลายคนก็แย่เหมือนกันเนาะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็สู้กันไปแล้วก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
ก็ฝากถ้ามีงานอะไรก็เรียกใช้ได้เลย
ร้องเพลงได้อยู่ป่ะค่ะโชว์แน่จักหน่อย อยู่ได้ค่ะ คนตอบบ่อยู่คนอยู่

ยังได้อยู่ค่ะ เสียงเพราะทะลุแมสมาเลย

สงกรานต์ปีนี้ให้พี่ๆไทยรัฐทีวีแล้วก็
แฟนรายการแฟนเพลงสุขคนนะคะมีความสุขหลาย
ผู้ใดเดินทางไปใส่ก็เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะแม่ค้าเสียงดี

แล้วเขาตำให้กินนะคะแซ่บมากโดยเฉพาะกุ้งนะคะ

กินเสร็จปุ๊บนะคะดิฉันก็คือ

สดชื่นตาแตกเลยไหมแม่ จริงนะคะ เอิ้นขวัญตำแซ่บนะคะ

ลองซ้อมเป็นแม่ค้าไปก่อนเปิดบูธไปก่อน

ช่วงนี้นะคะใครอยากจะเติมความสดใสซับซ่า
กับยามบ่ายต้องทางโน้นเลยค่ะคุณเชอรี่ค่ะ